เอาพักกันดีกว่า พักได้ไหม เอาไหมอะ ยังยังไม่ให้พัก ยังไม่ให้พัก ฉันยังไม่อยากให้คุณหนีอะไรจากความจริง
คือบอกแล้วคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องอะไรดีให้ติดตามยาวกันไปตลอดทั้งอาทิตย์เลยใช่ไหม
เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อแจ็คเก็ตในรายการตลอดข่าวด้วย
ส่วนวันอาทิตย์หลังจากจบตลอดข่าวหลังจากเที่ยงไปแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้เปลี่ยนช่องไปไหน
รายการกับรายการโอ้โหไทยแลนด์
ไปดูซิว่าสัปดาห์นี้พี่แดนดานัยจะพาไปดูของดีอะไร
ย้อนเวลากลับไปสู่วัยเด็กกันนะคุณชนะนะ

น่าจะถูกอกถูกใจคุณผู้ชมนะคะ
พี่แดนเขาจะพาทุกคนตระเวนไปแหล่งของเล่น

แม้แต่ผู้ใหญ่อย่างเรายังต้องโอ้โหเลยคุณ
ที่นี่เขารวบรวมตัวละครบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่ตัวการ์ตูน

แล้วก็ผู้ใหญ่ ที่เขาชอบพวกฮีโร่ อเมริกา นี่คุณชนะนี่นี่ตอนแปลงร่างแล้วตัวเขียวๆนะคะ
ซึ่งของเหล่านี้เนี่ยอาจจะดูเป็นของเล่นเด็กราคาเนี่ยไม่เด็กนะคะคุณผู้ชม
คือหนึ่งในอาชีพที่มีรายได้สูงมากอีกหนึ่งอาชีพในโลก
จริงเขาสามารถคืนชีพตัวการ์ตูนสุดโปรดให้อยู่ในสภาพเดิมได้คุณ
และไม่เพียงเท่านั้นยังสามารถแต่งแต้มสีสันให้กลับมาดูสดใสสดใหม่
หรือแม้แต่สร้างฉากประกอบสวยไว้ให้การ์ตูนตัวเก่งได้ยืนเท่
เหมือนหลุดออกมาจากตัวการ์ตูนหลุดออกมาจากการ์ตูนจริงจากเรื่องราวจริงๆเลยอะ
และนี่เป็นเพียงภาพบางส่วนเท่านั้นนะคะที่เราเอามาให้คุณผู้ชมดู
ติดตามกันได้ในรายการโอ้โหไทยแลนด์ทุกวันอาทิตย์เที่ยงครึ่งนะคะคุณผู้ชม
จำไว้ให้ดีจำไว้ให้แม่นวันเสาร์อาทิตย์เราก็มีรายการดี
ไม่ว่าจะเป็นตลอดข่าวนะที่ออกสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงทั้งเสาร์และอาทิตย์นะ
แล้ววันอาทิตย์ก็มีโอ้โหไทยแลนด์ออกเที่ยงครึ่งอีก
รายการดีตลอดทั้งวันกับไทยรัฐทีวีเปิดทิ้งไว้กันไปเลยจ้า
เอาไว้นะครับเดี๋ยวน้องใบตองตามไปจ่ายค่าไฟให้
เอาเงินคุณไปจ่ายค่าไฟให้คุณผู้ชม
ลำบากตังค์ในกระเป๋าเราอีกแล้ว คุณก็ไม่น่าเลยไงเปิดช่องเลย